มาดูเรื่องนี้เป็นคลิปออกมาด้วย
ให้คุณผู้ชมฟังเสียงจะสงสารน้องหมามากเลย
เพราะว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งใช้เขียวไล่ฟัน
ฟังสักนิดหนึ่งตอนที่สุนัขมันถูกตี
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

มาด้วยอาวุธในมือเป็นอาวุธยาวเลย
ก็คาดว่าเป็นเขียวด้ามเหล็กที่ยาวเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เอามาไล่ฟันสุนัขที่มันเห่าอยู่นะครับ
สุดท้ายสุนัขโดนฟันคุณ
แล้วมันบาดเจ็บนะมันร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วครับ
ซึ่งจับภาพพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้

ชื่อว่านายผลเดินดุ่มถือเขียวด้ามยาว
เข้ามากระหน่ำฟันสุนัขที่นอนอยู่ในบ้านถึงสองตัว
โดยตัวแรกนะฮะถูกผู้ชายคนนี้กระหน่ำฟันไปหลายต่อหลายครั้ง
ได้รับบาดเจ็บนะครับหูขาดล่ะคุณ
และตามตัวถูกเขียวตีจนน่วมเลยนะครับ
ส่วนอีกตัวถูกฟันเข้าที่ดั้งจมูกเป็นแผลยาว
แล้วก็ถูกตีตามลำตัวเช่นกัน
หลังถูกกระหน่ำฟันกระหน่ำตีอย่างโหดเยี่ยมแล้วนะครับ
สุนัขทั้งสองตัวก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเสียงดัง
ที่นายผลจะเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน

โดยนายผลอ้างว่าสุนัขทั้งสองตัว
ชอบไล่เห่าไล่กัดเขาก็เลยตามมาฟันสั่งสอนครับ
คุณจอยนะฮะผู้นำคลิปนี้มาเผยแพร่เปิดเผย

แต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านไม่อยากให้มีเรื่องกัน
อยากให้รอมชอมยอมความกันไปนะครับ
แต่ว่าตัวคุณจอยเองในฐานะเจ้าของสุนัขทั้งสองตัว
บอกว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าอยากให้หน่วยงานที่ดูแล
เกี่ยวกับสวัสดิภาพสัตว์เข้ามาเอาผิดนายผลเลย
ส่วนนายผลผู้ก่อเหตุในการทำร้ายสุนัขเนี่ย

แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ